คือพี่นัทเจอล่าสุดคือสวยมาก
พี่แจ๊กกะรีนไปเจอคือสวยจริง
สวยไม่จกตาสวยแบบงงสวยแบบเบอร์ไปเลยว่าไม่รู้จะว่าถามอะไรแล้วอะค่ะ
ไม่เชื่อดูหน้าจอไปเลยพี่นัทเนี่ยสวยมากนะคะ
คือพี่นัทมาในลุคดาราสาวเดินพรมแดงงานกาล่า
สวยสง่ากับเดรสสีม่วงปล่อยผมยาว

คุณผู้ชมคะย้ำอีกทีพี่นัทวิเดีย

สิบแปด ปี อีกสองปีจะห้าสิบอะ
เธอจะห้าสิบสวยได้ขนาดนี้ฉันแบบขนลุกขนพองเลยค่ะ
พี่แจ๊กรีนก็ต้องถามถึงความหวานล่าสุดค่ะ
กับคลิปที่พี่นัทใส่ส้นสูงปรี๊ดเลยค่ะ
แล้ววิ่งขึ้นเวทีที่คอนเสิร์ตที่สปลาว

สามีอย่างพี่อ้ำค่ะช้อนอย่างละมุนค่ะ
ก่อนพุ่งวิ่งลงบันไดเข้างานไปเลยค่ะ

คือเรื่องบุญวาสนามันช่วยไม่ได้จริง
ก็แซวบอกว่าวันนั้นน่ะเท้าพี่มันล้าลาเปรี้ยใส่ส้นสูงแบบสี่นิ้วมันเดินลำบากซึ่งวิ่งไม่ทัน

ก็เลยแบบว่าโอ้โหอุ้มเลยนี่ยังไม่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือเลยนะคะเรียกว่าแจ็คฟังไว้นะทุกคนฟังไว้นะ
ชีวิตดีเพราะมีสามีดี

ฟังหน่อยจ้า
ช่วงนี้เขาก็ทั้งทำบุญทำงาน
แล้วก็ แยกย้ายไม่ได้ตัวติดกันตลอด

ก็อาจจะเห็นบ้างว่ามีแบบอุ้มเราขึ้นลงบันได
ในช่วงที่เราแบบว่าอาจจะเดินซอยเท้าไม่ไหว
เขาก็มีแอบอุ้มอะไรอย่างนี้
สามีดีทำให้ชีวิตเราดีไหมคะ?
มีส่วนนะพี่ว่า ช่วยได้เยอะ

ไม่ค่อยทะเลาะกันเรื่องใหญ่
พอเป็นสีสันให้ชีวิตมันได้แบบ
ให้มีแบบ สะบัดงอนไม่คุยกันบ้าง
หรือสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ สวยมาก

รู้แล้วค่ะว่าพี่นัทเขามีพี่อ้ำเป็นสามีค่ะ

นะคะส่วนใครที่คิดถึงงานแสดงของพี่นัทนะคะ ปีหน้ามีแน่นอนจ้า

แต่ว่าเรื่องของเราก็มีความสุขเหมือนกัน